คือข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้น่ากลัวมากเลยนะคะ
คือลูกจ้างเนี่ยใช้คำว่าฉุนขาดเลยนะคะ

นายจ้างไม่ให้สุดท้ายเอามีดที่พกมา

ไม่ให้เบิกเงินชักมีดแทง
ตัดคั่วหัวใจ ดับนะคะ โอ้โห ขนาดนั้น
โหดจริงกล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนแบบนี้

สีเขียวคือผู้เสียชีวิตนั่นคือนายจ้าง
ส่วนลูกศรสีแดงคือลูกจ้างนะคะ

มาขอเงินเบิกเงินจากนายจ้างแต่พกมีดมาด้วย

ตอนแรกเจ็บสาหัสสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ

คุณธนพลเหรียญทองเป็นเจ้าของโรงงานค่ะ

ชื่อว่าสุภวัฒนาคนินหรือว่าเบียร์นะคะ

คือตอนนั้นเนี่ยเหมือนเขาจะไปจ้วงแทงอีกรอบหนึ่ง
แต่ว่าลูกจ้างคนอื่นที่ยืนอยู่ด้วยเนี่ย

สำหรับนายเบียร์เนี่ยวิ่งหนีไปเลยค่ะ

สุดท้ายคุณธนพลเสียชีวิตนะคะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุนี่เป็นภาพหลังเกิดเหตุนะคะ
ตำรวจสพพุนพินค่ะคุณผู้ชมระดมกำลังปิดล้อมป่าละเมาะในพื้นที่ใกล้เคียง
จนกระทั่งนี้ไปพบเลยนะคะนายเบียร์คนก่อเหตุเนี่ยไปซ่อนตัวอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักประมาณสามร้อยเมตร
สภาพเนี่ยเสื้อผ้าร่างกายเปื้อนเลือดของผู้ตายอะค่ะไปเจอนายเบียร์พร้อมกับอาวุธมีดของกลางที่ใช้ก่อเหตุมีดอันนี้
โอ้โห สนิมเปรอะเลยนะคะนี่ค่ะผู้ต้องหายอมรับสารภาพว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยคือไปที่โรงงาน โอ้แล้วสนิมเขลอะเลย
ก็คือโรงงานผลิตซุ้มกาแฟพัสราในพื้นที่ตำบลท่าข้ามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ไปจุดนี้ต้องการที่จะเบิกเงินค่าจ้างแต่นายจ้างก็คือไม่ให้ค่ะแถมยังด่าทอด้วยนะคะ

แถมยังถูกนายจ้างด่าทอต่อว่าด้วย
ก็เลยเกิดบันดาลโทษะโตเถียงกัน
เงินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับนี่ต้องรอดูต่อนะครับ
ญาติของผู้ตายเนี่ยเขาจะเอาเรื่องถึงขั้นว่า
ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนหรือเปล่า
เพราะพกมีดมาด้วยนะคะพกมีดมาด้วย